ไทยรัฐได้จัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษขึ้นมา

เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
ไทยรัฐก็ได้มีการจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษขึ้นมานะครับ
เป็นฉบับพยุหายาตราทางชนละมากครับ
ฉบับประจำวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า
นำเสนอเนื้อหาเสมือนคู่มือกับการชมขบวนพระยุหาญาตราทางชนละมาก
และบทเหมเรืออันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์
เพื่อรับชมเนื้อหาในแอปนั้นได้เลย
เป็นแสงสีเสียงสื่อผสมต่างและคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดนี่เลยครับ
สแกนปุ๊บก็จะมีเรือเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นกราฟิกเลย
ลองใช้ดูกับหนังสือพิมพ์วันนี้ครับ
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพายุหายาตราทางชลมาก
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราในวันนี้นั่นเอง
คุณผู้ชมก็สามารถรับชมกันได้นะครับ
ซึ่งพระราชพิธีสำคัญนะคะก็จะเริ่มกันบ่ายวันนี้ค่ะ
โดยพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

โดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
และเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลให้แก่กำลังพลฝีภาย
ประจำเรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำ
เป็นสิริมงคลให้แก่กองทัพเรือ
ซึ่งถือเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดริ้วขบวนเรือ
เช้านี้เลยมีการจัดให้มีพิธีบวงสวงแม่ย่านางเรือค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลย

ตอนนี้เรารายงานอยู่ที่อู่ทหารเรือธนบุรี
พร้อมแล้วที่จะรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ

ในช่วงเช้าวันนี้ที่อู่ไม้เล็กหนึ่ง
อู่ฐานเรือธนบุรีกรมอู่ฐานเรือนั้น
ถือว่ามีพิธีที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่าผู้บัญชาการฐานเรือเดินทางมาเป็นประธาน

พิธีเส้นไหว้แม่ยานางเรือพระราชพิธี
ก่อนจะมีการอัญเชิญเรือพระราชพิธี

พลเรือเอกลือชัยลุดดิตนะครับ
นำนายทหารระดับสูงกองทัพเรือ
และนายเรือผู้ควบคุมเรือพระราชพิธี
ทั้งห้าสิบสองลำเข้าศักระพระพุทธรูป
ในพระอุโบสถวัดวงสมูลวิหาร
และองค์พระวิศนุกรรมด้านนอกพระอุโบสถ
ในอู่ทหารเรือธนบุรีแห่งนี้นะครับ
เสร็จแล้วพบทรนะครับได้เดินมาจุดทูบเทียน
โต๊ะเครื่องบวงสวงบริเวณอู่หมายเลขหนึ่ง
พนักงานอ่านองค์การบวงสวงแม่ย่านาง
เรือพระราชพิธีทั้งสี่ลำ
และเรือพระราชพิธีในริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมาก
จากนั้นนะครับผู้บัญชาการทหารเรือ
ได้มีการมอบพวงมาลัยให้กับนายเรือ
นำไปสักการะที่บริเวณหัวเรือ

เป็นพิธีที่ชาวเรือมีความเชื่อกันแต่โบราณ
ว่าเรือทุกลำนั้นมีแม่ย่านางเรือสถิตอยู่
ปกปักรักษาคุ้มครอง
และป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่เรือ
ก่อนออกเรือทุกครั้งหรือว่านำเรือไปใช้งานนะครับ
ก็จะมีการทำพิธีบวงสวงเช่นนี้
และพิธีในวันนี้กำลังพลทุกนาย
สวมใส่ชุดตามโบราณราชประเพณี
ขณะที่เรือพระราชพิธีทุกลำ
ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามนะครับ
และการจัดขบวนเรือพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
กองทัพเรือเองนะครับได้จัดเรือพระราชพิธีทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ

นั่นก็คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
และเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง

เรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำ

โดยหัวขบวนของเรือพระราชพิธี
จะอยู่บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทย
และท้ายขบวนอยู่บริเวณโรงแรมริเวอร์ไซต์

จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ขบวนเรือเคลื่อนออกจากจุดตั้งขบวน
่งหน้าไปทางพระบรมมหาราชวัง

ใช้เวลาในการเคลื่อนขบวนจากจุดเริ่มต้น
ถึงที่หมายประมาณสี่สิบนาทีนะครับ

เป็นบรรยากาศสดอยู่ที่อู่หมายเลขหนึ่ง
ที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกานะครับกองทัพเรือ
จะได้ทำการลากจูงเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ
แล้วก็เรือพระราชพิธีทั้งหมด
ที่จอดเก็บไว้ที่อู่แห่งนี้ออกไป
เพื่อเตรียมที่จะตั้งริ้วขบวนบริเวณสะพานพระรามแปด

แล้วก็พิธีที่สำคัญในช่วงเช้านี้แล้วนะครับ
ช่วงนี้ผมสิบสกุลพันธ์ดีนะครับรายงานจากกรมอู่ทหารเรือ
อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าวันนี้

ซึ่งคุณสืบสกุลเนี่ยก็จะประจำอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
ก็ติดตามได้ตลอดเลยทั้งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
รวมถึงช่องทางต่างของไทยรัฐด้วยนะคะ
แล้วก็หลายคนไปดูพระราชพิธีตอนซ้อมจริง

แต่เชื่อเลยว่ามันจะไม่เหมือนวันจริง
จะเป็นวันที่ทุกคนจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์

ให้ลูกหลานได้เล่าขานสู่กันต่อไป

อีกครั้งหนึ่งกับหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์
พายุหายาตราทางชลมาก สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณผู้ชมซื้อเก็บไว้ที่บ้าน
ครั้งหนึ่งเราเคยมีพระราชพิธีแบบนี้

เพราะว่าเด็กเยาวชนอาจจะไม่เคยเห็น
ถ้าเก็บไว้แล้วก็ให้ลูกโหลดแอปในมือถือ
มันก็จะเป็นสื่อผสมต่างมากมาย
ให้ได้ไปร่วมรับชมกัน
ก็เป็นเทคโนโลยีที่ไทยรัฐนั้นพัฒนาขึ้นมา
พร้อมกับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษอันนี้

ใช่เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยนะคะ
ครับติดตามได้ทั้งหนังสือพิมพ์แล้วก็ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ